ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ดูไว้เป็นบทเรียนแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ก็ดีนะคะ
ใครที่ชอบใส่หูฟังเวลาเดินข้ามถนนเวลาทำกิจกรรมที่มันเสี่ยง
แล้วก็ไปตัดย่าในขณะที่ตัดย่าใส่หูฟัง
หูก็จดจ่ออยู่กับเพลงนะคะตาก็มองเนี่ยค่ะย่าที่ต้องตัดนะคะ
ปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์ถูกไฟไหม้เอาไม่ทันค่ะ
เพราะก็ไม่รู้เลยว่ามันไหม้ตอนไหนแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงด้วย
เพราะได้ยินแต่เสียงเพลงเนี่ยนะคะคือเกิดอะไรแล้วคือมันไม่ทันท่วงทีอะนะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมที่พื้นที่ป่าละเมาะใกล้กับสามแยกพญาพลอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ
กู้ภัยเห็นไหมตอนที่เข้าไปเนี่ยต้องใช้โฟมสีขาวจากถังดับเพลิงเนี่ยฉีดเข้าไปค่ะ
ดับไฟที่ห่มคุณดูสิเหลือแต่ซากแบบนี้ นะคะใช้เวลาเนี่ยสักประมาณสิบนาทีจึงจะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
แล้วก็มีการประสานต่อไปที่รถดับเพลิงของเทศบาลเมืองแพร่ให้มาควบคุมสถานการณ์นะคะ
เพราะกลัวว่าคือตรงที่เกิดไฟไหม้เนี่ยมันคือเป็นป่าย่าด้วยไงแล้วมันแห้งด้วยไง
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะก็ต้องมีการประสานรถดับเพลิงของทางเทศบาลมา
ให้มาดูแลสถานการณ์อีกทางหนึ่งด้วยเบื้องต้นอย่างที่เห็นนะคะ
รถมอเตอร์ไซคันนั้นเสียหายทั้งคันเลยนะคะแล้วเพลิงเนี่ยยังลุกลามไปยังต้นหญ้าข้างทาง
กินบริเวณพื้นที่ไปกว่ารอบรัศมีคือสักประมาณห้าเมตร
จากการสอบถามนายปิยะสุทธนะอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเจ้าของรถบอกว่ารถที่ถูกไฟไหม้นะเป็นรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
ทะเบียนหนึ่งกไก่ชกชสามห้าสามสามจังหวัดแพร่เห็นไหมป้ายทะเบียนเนี่ยยังเห็นไหมก๊อฟ
ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่ เออเป็นตอตะโกอย่างนั้นนะคะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยขี่รถมาจอดไว้ตั้งแต่ช่วงบ่ายเพราะมาตัดย่าในบริเวณนี้
แต่ระหว่างที่ตัดย่าคุณดูนะตรงนี้ดอกจันทร์แล้วก็ไฮไลท์ไว้เลย
แต่ระหว่างที่ทำงานตัดย่าอยู่นั้นเขาใส่หูฟังแล้วก็ฟังเพลงไปเพลินไง
นั่นไง ฟังไปเพลิน ไม่รู้ด้วยนะว่ารถตัวเองเนี่ยถูกไฟไหม้
มารู้เพราะอะไรรู้ไหมเกิดอาการหิวน้ำขึ้นมาก็เลยวางมือผละจากการตัดย่าออกมา
แล้วรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือในที่สุด

คิดว่าเกิดจากระบบเครื่องยนต์มีปัญหา
ก่อนหน้านี้เจ้าของรถก็คือคุณปียะบอกว่า
เขาเพิ่งเอารถคันนี้ไปชาร์จแบตเตอรี่มาใหม่นะคะ
แล้วก่อนเกิดเหตุเขาก็ลืมปิดสวิตช์กุญแจรถด้วย

ชาวบ้านในระแวกนั้นบอกว่าจะนำทะเบียนรถคันนี้เนี่ย
ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงดู
เผื่อว่าเอาล่ะน่าจะให้โชคให้ลาบกันบ้างแหละ
ต้องบอกว่าโชคดีที่ไฟมันไม่ได้ล้อมตัวเขาเอาไว้
แล้วถ้าเกิดมันเคยมีเหตุการณ์ที่คนไปตัดย่าเนอะ
แล้วก็ไปเผาถางย่าแล้วมันก็ไหม้ตัวเองเสียชีวิต